ช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวหลายส่วนนะครับจากสมาชิกพักเพื่อไทย
ที่จะร้องขอความเป็นธรรมในคดีต่าง
ก็ได้โพสต์รำลึก สิบ ปีรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพัน
ขอเป็นเหยื่อคนสุดท้ายของการรัฐประหารครับ
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
วันนี้ครบรอบ สิบ ปี รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้า
ซึ่งไม่ต่างจากรัฐประหารเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
และแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่เหมือนว่าวงจรนี้ไม่มีวันจบสิ้นไปจากสังคมไทย
ได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกและขอตัวเองเป็นผู้รับเคราะห์คนสุดท้ายจากเหตุการณ์รัฐประหาร
ขณะที่ก็ได้มีความเคลื่อนไหวของอดีตสสพรรคเพื่อไทยนะครับ
นำโดยนางสาวสุนีเหลืองวิจิตยื่นเอกสารต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ทบทวนคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง
กรณีเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม เพื่อพิจารณาคำร้องเอาผิดอาญาและวินัย กับนายวรชัยเหมะ
อดีตสสพรรคเพื่อไทยกับพวกรวม สี่สิบ คน
กรณีใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ
เสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม
แก่ผู้กระทำความผิดจากการชุมนุมทางการเมือง
โดยให้เหตุผลว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปชที่จะไต่สวน
ส่วนพลเอกชาวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีก็ต้องยกเลิกแถลงข่าว
จัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและเปิดตัวคณะกู้วิกฤตชาติ
เพื่อกู้วิกฤตประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง
หลังได้รับการขอความร่วมมือจากสถานีตำรวจสถานี
ตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีไม่ให้เคลื่อนไหวใดๆในช่วงนี้นะครับ
ส่วนนายบุญทรงเตริยาพิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
ถึงการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งพิเศษเพื่อให้ตัวเองชดใช้ค่าเสียหาย
โครงการรับจำนำข้าวว่าเห็นความผิดปกติและความไม่เป็นธรรมในการออกคำสั่ง
เพราะว่ามีความเร่งรีบให้เตรียมการยึดทรัพย์ทั้งที่คดียังอยู่ในชั้นการพิจารณาของศาล
พร้อมเห็นว่ากรณีตัวเลขความเสียหายเป็นตัวเลขที่ยังไม่ชัดเจนว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นจริงหรือไม่
เพราะคดีอาญายังไม่เสร็จสิ้นซึ่งถือว่าเป็นการลัดขั้นตอน